เห็นไฟไหม้บ้านวอดไปแบบนี้แล้วเหตุการณ์นี้ก็ไฟเหมือนกันค่ะ
ไหม้มอเตอร์ไซค์แล้วลามไปติดป่าย่าข้างทาง
ไฟนี่มันเกิดจากอะไรมันมาจากมอเตอร์ไซค์ตรงไหน
คือเขาบอกว่ามาจากใต้ตรงถังน้ำมันนะคะ
พอมันลุกพลึบแล้วมันติดไฟง่ายมากเลยนะคุณผู้ชม
อันนั้นคือเป็นซากมอเตอร์ไซค์แล้วนะคะน่ะ
นี่ค่ะไฟไหม้มอเตอร์ไซค์อยู่ใกล้กับสี่แยกถนนเลี่ยงเมือง

เขาเห็นไฟมันโหมไหม้ก็เอาถังดับเพลิง
ฉีดฉีดฉีดฉีดสกัดเพลิงแต่ดูสิไฟคุณผู้ชมมันลามไปติดป่าย่าข้างทางแล้วค่ะ
รถน้ำรถดับเพลิงใหญ่มาก็ต้องมาฉีดอยู่
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ
แต่มอเตอร์ไซค์กลายเป็นซากแบบนี้แล้ว
นี่ขนาดภาพกำลังฉีดอยู่คุณผู้ชมยังเห็นเลย
จู่ไฟมันก็พลึบติดขึ้นมา อีกแล้วก็ลุกไหม้อีกอะค่ะอืม
เจ้าของรถมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยคือนายวิหารวรนามอายุ สามสิบสี่ ปี
เขาบอกว่าผมขี่มอเตอร์ไซคันนี้ออกจากบ้าน
จะไปซื้อของที่ตัวเมืองร้อยเอ็ดนั่นแหละ
แต่พอขี่มาจนถึงตรงนี้จู่ควันมันลอยออกมาจากใต้ถังน้ำมัน
ผมรีบจอดเลยเอามอเตอร์ไซค์จอดแล้วไฟมันก็ลุกพลึบเร็วมากค่ะ
ก็ยู่แล้วครับเพราะมันเป็นไฟเขียวพอดีบอบอครับบ่ดับผมดับดับเครื่องมันหลง
ไฟลุกแบบนี้ก็ต้องรีบเอาตัวรอดก่อนนะคะคุณผู้ชม
แล้วเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบดูไงว่าเอ๊ะไอ้ที่บอกว่าควันลอยมาจากใต้ถังน้ำมัน
ไม่รู้ว่าเป็นที่สายหัวฉีดหรืออะไรที่มันบกพร่องมันมีปัญหาหรือเปล่านะคะ ครับ